ก็เอ่อเหมือนเขาจะต้องเว้นก่อนกี่เดือนไม่รู้อะครับ
แล้วก็เขาจะเริ่มเริ่มนับ ไม่รู้เริ่มนับเดือนไหน
ใช่ครับ สบายใจก็คือคดีมันตัดสินแล้วครับจบแล้วครับ

รายละเอียดผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็คือ
สรุปง่ายๆก็คือสำหรับผมแบบเรื่องของการ

ว่ามันเอออย่างนั้นได้จบแล้วว่าแบบ

ครับ คือต่อจากนี้เขาต้องเริ่มชดใช้เราแล้วแต่ก็จะไม่รู้ว่าเดือนไหนที่เขา ใช่

ก็คือก็ต้องว่าไปตามผิดของเขา
แล้วซึ่งอันนั้นก็แบบไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วอะครับ
ก็ไม่ เกี่ยวกับเรา แล้วครับ เออ ขอโทษครับ พอ ศาลตัดสินก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอีกไหม อีกรอบไหมหรือว่าเขาติดต่อมาอีกไหมพอศาลตัดสินแล้ว ก็ผมไม่ได้คุยอะครับไม่ไม่ได้ทางนู้นกับทางนู้นไม่ได้คุยเลยครับ ใช่ ครับ กับ กับคุณแม่ล่ะคะเขาติดต่อ มาไหม
ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ ก็เหมือนคือแม่
ก็เลยแบบว่าถือโอกาสแบบ เหมือนแม่เขาตั้งใจอยากทำ แบบอยากอยากบวชอยากแบบไป เขาเรียกไปไปสงบไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยมานานแล้วอะไรเงี้ย
ครับก็เหมือนเขาเคยพูดพูดไว้นานแล้วอะไรเงี้ยก็เกริ่นๆไว้เรื่อยอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าก็พอมีโอกาสเขาก็เออเขาทำเลย
อะไรเงี้ย ใช่ครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ เรื่องที่แบบคดีมันจบแล้วคุณแม่ก็สบายใจด้วย ก็อาจจะ
หลาย ๆ อย่างมั้งครับคือคือเหมือนจังหวะเวลามันได้พอดีด้วยแหละครับ
คือก่อนหน้านี้มันก็ยังยุ่งวุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วย
ผมว่าก็มีส่วนเพราะว่าพอเราเคลียร์อะไรที่มันแบบหนักจบแล้ว
ก็คือเรามีเวลาที่เราจะไปนั่นช่วงช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยครับ
มันก็เป็นช่วงโล่งๆที่มันหยุดพอดีอะไรเงี้ยก็โอเคได้ครับ
ผมว่ามันก็เป็นการสละกิเลสแหละจากหลักๆแล้วมันก็ของภายนอกอะเรา
ถ้าเราโกนได้ก็แสดงว่าแบบเราเราพร้อมที่จะแบบไปอยู่ตรงนั้นจริงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็คือไม่ได้ไปตลอดชีวิตนะครับบอกไว้ก่อนกลับมาแล้วครับตอนนี้
ครับผมใช่ครับกลับมาแล้วครับ

ไม่ใช่เร็วนี้เพราะว่าก็ต้องต้องรอเคลียร์งานให้มันเรียบร้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าบวชก็คงก็คงต้องแบบพักช่วงหนึ่งนะ
เพราะว่าเราผัวเหน่งก็อาจจะ
คนอาจจะจำเราไม่ได้อะไรเงี้ย อาจ จะ แสดง ไม่ได้เท่าไหร่ครับ เรียก ว่าเป็นการแบบ ว่า อโหสิกรรมให้กับทุกอย่างด้วยไหมได้ แม่ เออ หมายถึงแม่แม่ใช่ไหม ครับ ก็ก็ด้วยแหละคือ ทุกๆอย่างอะครับพอ
แล้วก็ไปชำระล้าง ไปตั้งสติไปทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนไปอาบน้ำอะครับ
เหมือนก็คงเทแบบเทน้ำชำระล้าง
แบบว่าอโหสิให้ทุกคนให้ทุกอย่างที่มันผ่านมาทั้งตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับหลายๆอย่าง แล้วเป้าเองล่ะตั้ง

แต่ก็ต้องต้องมีแหละต้องมีแหละครับถ้าเป็นไปได้ก็อยาก ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากทำไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะล่วงเลยไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่คุณแม่ไม่ได้กดดันใช่ไหมคะ ไม่ไม่กดดันครับ เขาแค่บอกว่า
แล้วแต่ครับบอกก็ จะเล่นมุกเฉยๆบอกว่า เออไม่ได้กดดันครับแต่ว่าเร็วๆนะอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่า แต่ก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้พูดนะก็แค่บอก
น่าจะมีอยู่จริงคือแบบว่า มันน่าจะทำให้เราเองก็สบายใจเวลาที่แบบทำให้แม่เขารู้สึก
อะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะครับ
อย่างน้อยเขาก็ต้องจบเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ถ่ายถ่ายเรื่องต่อไปด้วย
อะไรเงี้ยครับใช่ครับผมคือจบถ่ายอันนี้จบก็มันต่อเลยอะครับใช่

ในวงการมันคือกันหมดนะ
คนเราผมก็ไม่รู้จะเรียกไง
ไม่แต่เราเราคุยเฉยๆใช่ไหม ใช่ไหม เออ เราไม่ได้ไม่จี

เราก็แบบเหมือนเราก็คุยไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
เราก็ยังต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง

เป็นมีแฟนอะไรตรงนี้จริงนะ

พอ ครับ โอเคขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง